มิจฉาชีพที่ทุกวันนี้มาในทุกรูปแบบ

ล่าสุดเนี่ยมาในคราบของคนที่เขามากินข้าวมันไก่

มาหลายครั้งจนสนิทแล้วก็รู้จักกับพนักงานที่ร้าน

สุดท้ายฉวยจังหวะขโมยกระเป๋าเข้าไป

แล้วเงินทองอะวันเดียวมันใช้ไม่หมดหรอกแล้วเงินทอง
ตอนนี้อยู่กับยายป่ะบอกมันไป ปล่อยเขาอย่าไปตามเขาเขาไม่หนี

คุณแน่

กุมในโทรศัพท์เนี่ยนี่แหละ
นี่ฮะขโมยกระเป๋าเข้าไปแล้วเอาทองในกระเป๋าไปจำนำ ค่ะ
สุดท้ายนี่คือย้อนกลับมาที่ร้านเขานะฮะทำทีเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เราไม่ได้เป็นคนขโมยของนะ แต่เขาจับได้ครับทุกผู้ชมครับ
เกือบสี่ทุ่มเมื่อวานนี้นะฮะนี่ชาวบ้านช่วยกันจับนะครับ
ซอยประชาอุทิศยี่สิบเจ็ดเขตราชบุรณะกรุงเทพนะครับ
นายอาคมตาห่ออายุยี่สิบสี่ปีเป็นคนเชียงใหม่นี่ฮะ
มาก่อเหตุในกรุงเทพนะครับ ที่ร้านขายข้าวมันไก่ในซอยนะฮะ
คือจากการจับกลุ่มตัวเนี่ยท่าทางเขาก็พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
เหมือนคนเมายาเสพติด สุดท้ายเนี่ยนะฮะตรวจค้นในกระเป๋าสะพายของเขา
มียาบ้าสิบเม็ดมีเงินสดอีกสองหมื่นกว่าบาท
นี่นี่นะฮะมียาบ้าด้วยนะฮะอีกสิบเม็ดนะครับ
เห็นไหมฮะอยู่ในซองเนี่ยฮะพลาสติกนี่สีส้มเนี่ย
สนราชบุรณะตำรวจมาตรวจสอบนะครับแล้วพบว่ามีกล้องวงจรปิด
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาคุมตัวตอนนั้นชาวบ้านเนี่ยช่วยกันล้อมจับตัวนายอาคม
ตอนนั้นยังสวมเสื้อสีน้ำเงินอยู่เลยนะฮะเสื้อน้ำเงินแขน
เสื้อคลิปขาวกางเกงขายาว ขโมยของเข้าไป แล้วก็เอาไปขาย
แล้วย้อนกลับมาที่ร้าน อ่าพยายามจะทำเหมือนกับตีเนียน แต่เขา อืม
ต้องสงสัยอยู่แล้วก็เลยถูกล้อมจับเอาไว้ได้แล้วก็แจ้ง
ตำรวจมาตรวจสอบ นี่ฮะช่วงที่ชาวบ้านเขาช่วยกันล้อมจับเอา
ไว้ เพราะย้อนกลับมานะครับ วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่
ไปจุดเกิดเหตุนะครับร้านขายข้าวมันไก่ที่ปากซอยประชา
อุทิศยี่สิบเจ็ด คุยกับเจ้าของร้านนี่ฮะเจ้าของร้านบอกว่า คนร้าย
เนี่ยคือนายอาคมเนี่ยมากินข้าวมันไก่ที่ร้านอยู่สามครั้ง ครั้งล่าสุด
นะก็คือเมื่อวานนี้ตอนบ่ายสาม แล้วเลือกที่นั่งคือจุดที่
เป็นโต๊ะข้างหลังหน่อยเป็นจุดที่พนักงานที่ร้านเนี่ยจะ
แขวนกระเป๋าสะพายเอาไว้ พอช่วงเย็นพนักงานจะหยิบกระเป๋า
เพื่อเอาเงินไปซื้อของพบว่าในกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าใส่
เงินเนี่ยมันหายไปแล้วในกระเป๋าของเขาเนี่ยนอกจากมีพวกเงิน
แล้วเนี่ยนะฮะมีทองคำหนักหนึ่งบาทอยู่หนึ่งเส้น ถามวินจักรยาน ค่ะ
ยนต์รับจ้างแถวแถวร้านขายข้าวมันไก่บอกว่าเนี่ยเขาสงสัย
นายอาคมนะเพราะว่าจ้างให้เขาไปส่งซอยอื่น พอเขากลับมา
ที่วิน พบว่ามันมีกระเป๋าเงินอยู่ใบหนึ่งใบเล็ก ยัดซุก
ไว้ใต้เบาะจักรยานยนต์ของเขา เขาก็ถามเพื่อนร่วมวินให้
ช่วยกันดูนะแล้วก็เรียกพนักงานร้านข้าวมันไก่มาดูเขา
บอกกระเป๋าหนูเอง แต่ไม่มีของไม่มีทองแล้วนะฮะ ทีนี้
แฟนนุ่มของพนักงานที่เขาถูกขโมยของไปเนี่ยเขาบอกว่าเขา
ก็คิดว่าน่าจะเป็นนายอาคมค่ะเพราะเวลามาที่ร้านเนี่ยเหมือนกับ
ชอบมานั่งคุยอะไรกับเขาบ่อยทำทีเพื่อจะแบบให้เหมือน
สนิทนะฮะสุดท้ายพอร้านปิดนายอาคมย้อนกลับมาเหมือนกับจะทำ
ทีว่ามาดูแล้วมั้งว่าแบบเอ๊ะเขาจะรู้หรือยังว่าคนร้ายคือใคร
ที่ร้านเนี่ยเขาจ้องอยู่แล้วนะฮะเขาก็เลยช่วยกันจับนะครับ
พอจับไว้ได้นายอาคมสารภาพว่าเอาทองเนี่ยไปขายไปแล้วนี่ฮะทอง
ขายได้สองหมื่นเจ็ดนะแต่เงินเหลือแค่สองหมื่นแล้วก็เจอยาบ้าอีก

ก็ถามว่าข้างในเนี้ยว่ารู้จักกับเขาไหม รู้จักไอ้คนที่เขา
เดินเข้าเดินออกรู้จักกับใครอืมเขามาหาใครเพราะสั่งข้าวทุกครั้ง
จะเดินไปในนั้นพี่ก็เข้าใจว่าเป็นพักพวกพวกเขาอะอืมแต่ทีนี้ไอ้ไอ้น้อง
ที่อยู่ข้างในอะเขารู้จักไอ้คนนี้ด้วยไงแล้วไม่รู้อีท่า
ไหนนะพอโทรคุยกับไอ้คนนี้เขารู้ได้ไงไม่รู้ว่าเอาทอง
ไปขายอะแต่พี่ก็ไม่รู้นะว่าเขาคือเขารู้จักกันอะ
นี่ฮะชอบมาตีสนิทกับพนักงานที่ร้านนะครับสุดท้ายขโมยของ
กันมาจากซอยนะยังคิดว่าคนเมาทะเลาะกันหรือเปล่าสุดท้ายเอาช่วยกันจับคนร้าย
ใครขโมยอะไรหรือไม่อะไรไงเห็นถูกลมมันก็วิ่งมาแยกออกมาห้ามบอกมันก็โดนไปด้วยเหมือนกัน ไอ้มอเตอร์ไซค์ อืม คุ้นหน้าไหมครับหัวขโมยคนนี้ ไม่เคยเห็น ไม่คุ้นหน้าเลยค่ะไม่เคยเห็นไม่เคยครับ กลับมาช่วงหลังเลยว่าขโมยของนี่แหละครับ ก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะฮะ
ลักทรัพย์หรือรับของโจรและอีกข้อหาหนึ่งก็คือยาบ้า
มียาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายนะฮะ